มาดูขยับมาดูแล้วก็ช่วยดูหน่อยว่าคนเขามุงดูอะไรกัน
ไม่รู้ว่าเจออะไรคนถึงมามุงดูกันเพียบแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ มาส่องส่องด้อมมองเป็นชายชะกันหมดเลยนะคะ
คนห้าคนเนี่ยค่ะยืนรุมรถกระบะคันนี้
เหมือนจะหาอะไรบางอย่างในรถ
แต่คิดแล้วก็สงสัย
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้

โอ้โห เป็นยังไงอะคุณ

ที่ต้องมารุมดูอยู่บนรถกระบะแบบนี้
เพราะว่ามีเด็กติดอยู่ในรถอีกแล้ว

เขาเป็นบรรดาพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาพยายามช่วยกันเคาะรถกระบะคันนี้ที่จอดอยู่
หน้าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

เด็กเด็กวัยสามขวบติดอยู่ในรถค่ะ

ส่วนคนที่โทรมาแจ้งก็คือคุณพ่อของเด็กชายวัยสามขวบนี่แหละนะ

ตอนที่เขาขับรถออกจากบ้านเขาแวะมาซื้อเหยื่อตกปลาหน่อย
แล้วก็จอดรถติดเครื่องยนต์เอาไว้

แล้วก็ทิ้งน้องก้าวลูกชายวัยสามขวบเอาไว้ในรถ
แต่คุณพ่อก็คิดว่าเออรอบครอบพอแล้ว
ลดกระจกลงทั้งสองฝั่งเล็กน้อยให้อากาศเข้าไปได้
แล้วก็ลงจากรถไปซื้อเหยื่อตกปลา
หลังจากลงไปซื้อแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาที
กลับมาที่รถปรากฏว่า ลูกชายสนไงคะ ยังไง
สามขวบกดปุ่มปิดกระจกรถเป็นค่ะ
แล้วไม่พอกดปุ่มล็อกรถด้วย

เคาะประตูเรียกให้ลูกชายเปิดเปิดเปิด
เรียกเท่าไหร่ลูกชายก็ไม่ยอมเปิดนึกว่าคุณพ่อเล่นด้วย
ก็เลยรีบแจ้งขอความช่วยเหลือไปทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย

คุณพ่อทนไม่ไหวค่ะด้วยความเป็นห่วง
ยืมรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแถวนั้น
ขี่กลับบ้านเพื่อจะไปเอากุญแจสำรองมาปลดล็อกรถ
แต่พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไวกว่าค่ะคุณ
เขามาถึงแล้วเขาสามารถเปิดประตูรถได้สำเร็จ
แล้วเนี่ยน้องก้าวน้องก้าวไม่รู้เลยว่าคนอื่นเขาลำบากลูก
อันนี้ไม่ได้ร้องไห้นะนั่งยิ้ม
นั่งยิ้มน้องไม่ได้หลับไม่ได้อะไรนะคะ
น้องก็ยังนั่งอยู่แล้วน้องก็ไม่แปลกใจเหรอลูก
ทำไมคนมารุมรถเต็มไปหมดเลยนั่งยิ้มแฉ่งเลย
ไม่มีทีท่าตกออกตกใจคุณพ่อก็โล่งอกโล่งใจกันไป
แต่มันเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองทั้งหลาย
คุณคิดว่าคุณจะทิ้งลูกเอาไว้ในรถ
ด้วยการที่ลดกระจกลงให้อากาศเข้าได้
เพียงแค่เสี้ยวนาทีไม่ถึงนาทีมันก็ผิดแล้ว
แค่คิดก็ผิดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเด็ดขาดนะคะ
เช่นนั้นเราก็จะเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก
เพราะว่าด้วยความว่าคุณพ่อคุณแม่คิดว่า
แป๊บเดียวมันเกิดบ่อยมากแล้วนะคะ
ไม่อยากให้ถึงกับว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องแบบสูญเสียกันเนาะ